คุณผู้ชมครับอดีตนายกอบตบึงนครเนี่ยถูกคนร้ายนะครับ
รอบยิงตอนไหนรู้ไหมฮะรอบยิงตอนให้อาหารไก่อยู่หน้าบ้าน
ก็คืออาการสาหัสแหละเขาคิดอยู่สองประเด็น
คือการเมืองหรือเปล่าหรือเรื่องส่วนตัวครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจภูทรหนองพลับนะครับเข้าตรวจสอบเหตุนะครับ
มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่บ้านพักตะบนบึงนครอำเภอหัวหิน
จังหวัดประจวบคีรีขันที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ
ตรงล้าวไก่เนี่ยห่างจากหน้าบ้านมาร้อยเมตรมีรอยเลือดครับ
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองตกอยู่หนึ่งปลอก
ผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายคึกฤทธิเต็มฟองหรือว่าเสริมอายุห้าสิบสามปี
ท่านเป็นอดีตนายกอบตบึงนครด้วยนะครับถูกยิงด้วยปืนฮะ
กระสุนเข้าเหนือราวนมซ้ายทะลุชายโครงขวาหนึ่งนัดอาการสาหัส
พลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลค่ายธนรัฐปรานบุรีครับ
แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลราชบุรีจากการสอบสวนทราบว่าขณะในเสริมเนี่ย
ให้อาหารไก่อยู่ที่ล้าวไก่นะครับคนร้ายคาดว่าจะใช้ปืนยาวติดกล้องเล็งฮะ
ปืนยาวติดกล้องเล็งซุ่มยิงอยู่นะครับ
แล้วยิงในเสริมหนึ่งนัดจนฟุบลงแล้วก็หนีไป
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานครับลงพื้นที่อีกครั้งวันนี้ครับ
เพื่อหาหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบร่องรอยของคนร้าย จุดแรกไปที่เล้าไก่ครับ
ที่นายเสริมถูกยิงจากนั้นก็เดินเท้าขึ้นเขาหลังบ้าน
ซึ่งอยู่ติดกับล้าวไก่ ตรงนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่คนร้ายมาซุ่มยิงครับ
เป็นสวนยางพาราของชาวบ้านลักษณะเป็นเนิน
ห่างจากล้าวไก่ประมาณแปดสิบเมตร
เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องสแกนวัตถุตรวจสอบแล้วก็วัดทิศทางของกระสุน
ยังพบว่าร่องรอยที่คาดว่าเป็นคนร้ายสองจุดนั้นคือ
พบมีรอยนั่งของคนร้ายฮะนั่งพักระหว่างรอก่อเหตุ
แล้วก็พบซองยาสูบเป็นยาเส้นนะนะคุณผู้ชมนะ
กับไฟแชคหนึ่งอันเจ้าหน้าที่เขาจะเก็บไปตรวจ ดี เอ็น เอ ครับ

นางสาวสุจิตราบุตรศาสตร์นะครับท่านเป็นหลานสะพ้ายของนายเสริม
เล่าบอกว่าปกติน้าก็ตื่นเช้ามาให้อาหารไก่แบบนี้ทุกวันแหละคุณนักข่าว
นะเมื่อวานเนี่ยตอนให้อาหารไก่คนร้ายซุ่มยิงมาจากบนเขาหลังบ้าน
ตอนนั้นสักแปดโมงยี่สิบได้
จากนั้นน้าก็วิ่งมาที่บ้านตะโกนเรียกลูกชายให้มาช่วย
ลูกชายก็เอาปืนมาให้จากนั้นก็ยิงขู่คนร้ายไปนัดหนึ่งนะครับ
แล้วท่านก็ฟุบลง ลูกชายก็รีบนำตัวขึ้นรถส่งโรงพยาบาล
สาเหตุเนี่ยสาเหตุคือญาติทุกคนเชื่อว่ามาจากเรื่องการเมืองที่นายเสริมเนี่ย
เพิ่งจะรับหน้าที่เป็นหัวคะแนนครับ
เป็นหัวคะแนนให้กับสอสอพักการเมืองพักหนึ่งก็แล้วกัน
เพราะว่านายเสริมเป็นคนที่ชาวบ้านเนี่ยรักมาก
อดีตเคยเป็นนายกอบตบึงนครมาเจ็ดปีนะแล้วถูกปลดออกจากตำแหน่ง
เพราะว่าทำผิดระเบียบที่เอาลูกสาวเข้าทำงานโดยไม่ได้สอบคัดเลือก
แต่หลังจากนั้นก็มาประกอบอาชีพเกษตรกรเลี้ยงไก่
ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใครครับ
ธรรมดาค่ะเดินขอหาเสียงธรรมดาว่าพักนี้ เรามีหน้า
เราช่วยประชาชนแบบนี้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคนที่มาเลือกให้แกเป็นหัวคะแนนก็เพราะว่าเพราะว่าเห็นว่าชาวบ้านรัก
ใช่ค่ะ เหมือนเขาทำงานทีมเดียวกันมานาน น่าจะประมาณนี้ค่ะ

หนู อันนี้ก็ไม่ค่อยรู้กับเขาอะค่ะ
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ

น่าจะเตรียมการมาแล้วครับ เพราะว่าเขาได้ ยิงแม่นมากเลย ครับ
มีชาวบ้านบอกไหมว่ามีรถมาจอดตรงนั้นตรงนี้
ไม่มีครับพี่ น่าจะเดินเท้ามาครับ

ห่างพอสมควรเลยครับ
แล้วปกติคุณน้าเนี่ยเขาไปที่ผ่านมาเขาเคยมีเรื่องอะไรกับใครมาก่อนไหมครับ?
ไม่มีครับผมทำแต่ไล่แล้วก็เลี้ยงไก่แค่นั้นนะครับ
หมายถึงว่าตั้งแต่ปลดออกจากนายกอบตมา ใช่ครับ
ใช่ครับเลี้ยงไก่กับข้าวไล่พริกครับ

เล่าบอกว่าเขากับคนเจ็บนะเป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะ
ยืนยันว่าเจ้าตัวหมายถึงคนเจ็บเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใคร
เป็นคนดีเป็นที่รักของชาวบ้านนะครับ
ส่วนสาเหตุจะโยงการเมืองหรือเปล่า
ต้องรอผลการสืบสวนของตำรวจครับ